ก็มีญาติพี่น้องเนี่ยแสดงความยินดีมากมายเลยโดยเฉพาะค่ะแก๊งนายบาย นายบายนาย
อนั่นแหละ thank you เจเจ เจมส์แล้วก็กัปตันแล้วก็ไอซ์นะคะ เพื่อนสมาชิกแก๊งนาย
ซึ่งทุกคนเผยว่าทราบเรื่องเตรียมบวชของพระต่อตั้งแต่ทำโปรเจกต์ร่วมกันนะ
ซึ่งพระต่อแจ้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าหลังจบงานนี้จะเตรียมลาบวชเพื่อศึกษาพระธรรมค่ะ
ซึ่งก่อนจะเข้าพิธีอุปสมบทพระต่อก็ได้ส่งข้อความขออโหสิกรรมกับทุกคนแล้วด้วยค่ะ
เราทุกคนก็รู้มาสักพักแล้วครับว่าแบบ พระต่อจะแบบจะบวชอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบยินดี
พี่ต่อพูดตั้งแต่อยู่พระต่อ

แล้วก็พระต่อเคยเล่าให้ผมฟังว่า

มันหมายถึงว่าในจิตใจเขาอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็เลยแบบเออคิดว่าถ้ามีโอกาส

เพราะว่าเหมือนไปบวชครั้งนี้

อยากจะแบบทำตัวให้สงบอยากจะเคลียร์ทุกอย่าง

หลายคนหลายเสียงชื่นชมพระต่อมากเลยนะคะ
เพราะว่าพิธีบวชนั้นเรียบง่ายนะคะ

บันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ